คุณผู้ชมคะสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีได้รับรางวัลดีเด่นนะคะ
จากการประกวดข่าวและสารคดีเชิงข่าวสืบสวนอุบัติเหตุ

ซึ่งได้รับรางวัลนี้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วค่ะ
ภายในงานสัมมนาระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนในวันนี้
ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลผลการประกวดข่าว
และสารคดีเชิงข่าวสืบสวนอุบัติเหตุประจำปี สองพัน
ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเพื่อความปลอดภัยทางถนน
ร่วมกับสถาบันอิสราและสำนักงานกองทุน
สนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
โดยสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีสามารถคว้ารางวัลข่าวและสารคดี
เชิงข่าวสืบสวนอุบัติเหตุดีเด่นประจำปี สองพัน
ประเภทข่าวโทรทัศน์ด้านอุบัติเหตุทางถนน
จากการนำเสนอรายงานพิเศษชุดชีวิตเสี่ยงตายบนท้องถนน
นำเสนออุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากรถตู้โดยสารสาธารณะ
ที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ขณะที่บางส่วนก็มีการบรรทุกผู้โดยสารเกินจำนวน
จนเป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่เป็นประจำ
ซึ่งเป็นรายงานข่าวประกอบด้วยเทคโนโลยีอิมเมอร์ซีฟ
ที่ทำให้คนดูเข้าใจถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
และเพิ่มความระมัดระวังในชีวิตมากขึ้นค่ะ
ข่าวสืบสวนอุบัติเหตุบนท้องถนนในชุดที่ชื่อว่า
ชีวิตเสี่ยงตายบนท้องถนนเนี่ยก็ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากนักวิชาการ
เพื่อส่งต่อไปยังประชาชนเพื่อจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
แล้วก็นำไปปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
นอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังได้ใช้เทคโนโลยีของทางด้านกราฟิกที่เรียกว่า Immersive นะครับ
มาจำลองภาพเหตุการณ์ให้ผู้ชมได้เห็นว่าเหตุการณ์ที่ รถตู้เองเนี่ย
ถ้าเกิดต้องเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับ
สิ่งทั้งหมดอันนี้เองเนี่ยเราต้องการทำให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การมอบรางวัลผลการประกวดข่าวและสารคดีเชิงข่าวสืบสวนอุบัติเหตุจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะคะและทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็สามารถคว้ารางวัลดีเด่นประเภทข่าวโทรทัศน์ด้านอุบัติเหตุทางถนนเป็นปีที่